สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะก่อนวันเข้าพรรษาของทุกปีบ้านเราจะมีฝนตกชุกค่ะ
สัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันจะมีฝนตกลากยาวตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
อิทธิพลของร่องมรสุมฝนค่ะ
ที่พาดผ่านบริเวณประเทศเวียดนามลาวแล้วก็เมียนมาเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีพายุไต้ฝุ่นบริเวณประเทศฟิลิปปินส์
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์จะมีฝนตกชุก

ขณะที่สถานการณ์คลื่นนะคะฝั่งอันดามันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นสีฟ้าเข้มแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นคลื่นสูงกว่าฝั่งอ่าวไทยแน่นอน
บริเวณไหนที่มีฝนตกคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรเพราะฉะนั้น
ในระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ส่วนสถานการณ์พายุโซนร้อนยีนฟาไม่ส่งผลกระทบต่อไทย

คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดีย
เพราะว่าตอนนี้เกิดกับเหตุสดสลดอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ที่มุมไบค่ะเพราะว่าเกิดเหตุ
ดินถล่มลงมาทับบ้านเรือนของประชาชนอย่างภาพที่เห็นนี้
นอกจากนี้ยังมีหลายพื้นที่ค่ะที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักค่ะ
ซึ่งประชาชนบอกว่าก่อนที่ดินโครนจะถล่มลงมาเนี่ย
เขาได้ยินเสียงดังสนั่นนะคะจากภูเขาคุณผู้ชม
หลังจากนั้นดินก็ได้ถล่มลงมานะคะทับร่างประชาชน
เสียชีวิตไปแล้วกว่า ยี่สิบ ศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ